สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ วันนี้มากันครบทีมหก
โมงหลังครบทรงชาตินะฮะกลับมาพบกับข่าวใส่ไข่นี่แหละ
แน่นอนค่ะ ไปข่าว แรกเลยเรื่องดีๆก่อนนะก่อนที่จะมีอะไรต่อไปนะเอาเรื่องดีๆก่อน ครับผม

เราสองคนก็เรียกว่าเป็นการเปิดกราบถวายบังคมพระบรมศพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประชาชนจากทุกสารทิศก็ยังหลั่งไหลแน่นนะฮะก่อนที่จะปิดวันที่ห้าตุลาคมค่ะ
มหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท
ภายในพระบรมมหาราชวังโดยจุดคัดกรองทั้งสองจุด
ดำเนินการรวดเร็วขึ้นทำให้การเข้าแถวรอคิว
ไม่กระจุกตัวยาวเหยียดเหมือนที่ผ่านมา โดยเวลา แปดนาฬิกา
ไปจนถึง สิบหกนาฬิกานะคะเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดให้ประชาชนเข้ามาทางประตูมณีนพรัตน์
แล้วก็หลังจาก สิบหก นาฬิกาก็จะเปิดให้เข้าทางประตูวิเศษชัยศรี
โดยขอความร่วมมือจากประชาชนให้เตรียมตัวให้พร้อมทั้งการแต่งกายแล้วก็สภาพร่างกาย
ทั้งนี้นะคะภายหลังสำนักพระราชวังประกาศปรับเวลาเปิดจุดคัดกรองทั้งสองจุด
บริเวณฝั่งโรงแรมรอยอลรัตนโกศิลป์แล้วก็วงเวียนรักษาดินแดง
เปิดทั้งหมดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนไปจนถึงวันที่ ห้า
ตุลาคมซึ่งเป็นวันสุดท้ายค่ะ
ก็อย่างที่บอกถึงห้าตุลาคม

คือยังไงก็แล้วแต่เป็นช่วงสุดท้ายแล้วล่ะที่ได้มากราบ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้เนี่ยนะฮะ
แต่แน่นอนว่าวันนี้เราดูจากสภาพอากาศกันแล้วอย่างที่ดูกันว่าฝนเนี่ยตั้งเขาทุกวันเลย
กรุงเทพมหานครนะฮะยังเจอฝนหนักอีกวันหนึ่ง
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนี่ยบริเวณทะเลอันดามัน
มีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
กรุงเทพมหานครปริมณฑลพร้อมรับมือฝนเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่อีกหนึ่งวันนะฮะ
วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยรายงานสภาพอากาศทั่วไป
ว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนี่ยประกอบกันกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ประเทศไทยมีกำลังปานกลาง
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออก
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝน
ที่เขาต้องเตือนว่าอาจจะตกหนัก
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังมีฝนตกสะสมไว้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
อาจจะมีน้ำท่วมบางพื้นที่
เราไปดูที่จังหวัดใกล้กับกรุงเทพมหานครนครปฐม
ตั้งแต่ฝนตกนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ทำให้เช้าวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายนเนี่ยนะ
เกิดน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลนครปฐมอะพี่

โดนถนนเกือบทุกสายในตัวเมืองนครปฐม
เกิดน้ำท่วมขังจมบาดานเลยล่ะ

ตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียนราชนีบูรณะนะฮะ

โรงเรียนวัดพระปฐมเจดี
ถนนลาดวิถีมุ่งหน้าไปยังมหาวิทยาลัยศิลปากร
วิทยาลัยเขตพระราชวังสนามจันทร์
เกิดน้ำท่วมขังเป็นระยะทางกว่าสองกิโลเมตร

น้ำท่วมขังเนี่ยสูงกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเลยนะฮะ
โดยทางเทศบาลนครปฐมตอนนี้กำลังเร่งสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออก

ต้องนะครับไอ้ฝนตกเนี่ยนะจริงแล้วบางคนเขาก็ชื่นชอบ
เพราะว่าอากาศมันเย็นแต่บางคนนี่ก็ทุกข์ทรมานเพราะว่าน้ำมันท่วมหนัก
อย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะทางพ่อแม่ลูกนะที่อยู่ที่ทางเขาเรียกว่าอะไรขอนแก่น
ตอนนี้เนี่ยเขาลำบากมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาขี่จักรยานไปหากบหาเขียดคุณมดดำพี่ม้า

แม่เนี่ยนะกอดลูกไว้สามขวบเออสามสามสามสามสามสามขวบเออแล้วเกาะโขดหินไว้ข้าง

นี่เป็นข่าวเนี่ยนะฮะเขาบอกเมื่อเวลาประมาณสักห้าทุ่มนะฮะ
วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนะครับที่อบตภูเหล็กนะฮะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่ามีคนเนี่ยจมน้ำภายในลำห้วยภูเหล็กนะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านภูเหล็กนะฮะหมู่เจ็ดตำบลภูเหล็กนะฮะอำเภอบ้านไผ่
ก็เลยรีบออกไปช่วยเหลือพบว่าแม่เนี่ยนะฮะกำลังกอดลูกสาวของตัวเองเนี่ย
อยู่ในอ้อมอกอายุแค่สามขวบเท่านั้นเองนะครับ
ส่งเสียงขอความช่วยเหลือดังลั่นเลยนะครับโดยคนเป็นแม่เนี่ย
โขดหินเอาไว้ด้วยมือข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็กอดลูกเอาไว้

เจ้าหน้าที่กู้ชีพนะครับก็เลยลงไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ
สามารถช่วยเหลือทั้งคู่ขึ้นมาได้นะครับทั้งคู่อยู่ในสภาพที่เหนื่อยล้า
เสียงสั่นร้องไห้ตลอดเวลานะครับมาทราบชื่อภายหลังว่า
ชื่อนางสวรรค์สายจันทร์อายุสามสิบสามปีส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ยชื่อว่า
พนิดาสายจันทร์อายุสามขวบเป็นชาวบ้านอยู่ที่อำเภอบางไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะฮะ
แต่ยังมีอีกรายหนึ่งที่ศูนย์หายไปนะครับนั่นก็คือนายนัทพงศ์สายจันทร์
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นสามีของนางสวรรค์เนี่ยแหละนะครับ นางสวรรค์นี่ก็ได้มีการเล่าเหตุการณ์คุณผู้ดำพี่ม้านะครับบอกว่าเมื่อเวลาประมาณสักสองทุ่มนะครับหลังจากฝนหยุดตกเนี่ยสามีเนี่ยก็ชวนนางเนี่ยนะฮะออกไปหาเขียดตามทุ่งนาโดยให้ลูกชายคนโตเนี่ยเฝ้าบ้าน อืม
แล้วก็อุ้มเด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ยลูกคนเล็กเนี่ยไปด้วย
โดยสามีเนี่ยนะขี่รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้าง ขี่ไปให้นางก็นั่งข้างๆนะครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปสำรวจนะครับพบว่าในนาเนี่ยมันมีระดับน้ำสูง
ก็เลยช่วยกันกลับเพราะว่าไม่สามารถไปหากบได้หาเขียดได้แล้ว
แต่ระหว่างที่กลับเนี่ยก็ขี่รถมาเรียบทางฝ่ายน้ำล้นมา
ปรากฏว่านะฮะพอมาถึงฝ่ายเนี่ยปรากฏว่ามีน้ำไหลเชี่ยวนะ
อยู่ดีเนี่ยสามีก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรก็เลยขี่จักรยานพยายามจะลุยจะลุยไป
ปรากฏไปดับ พอไปดับเสร็จปุ๊บน้ำเนี่ยแรงมากก็เลยพัดนะฮะ
พัดเอาจักรยานเนี่ย จมไปเลยสามีก็ตะโกนบอกเมียบอกว่า
ให้กอดลูกให้แน่นนะกอดลูกให้แน่นนะเมียก็เลยกอดลูกไว้ข้างหนึ่ง
อีกข้างก็เกาะโขดหินอยู่ในน้ำนั่นน่ะส่วนหัวนี่ก็จมลงไปกับมอเตอร์ไซค์
แล้วจนถึงตอนนี้ ยังหาศพไม่เจอยังหาเขาไม่เจอ ตอนนี้ก็หาไม่เจอ ยังหาไม่เจอ
ยังหาเขาไม่เจอไม่รู้เขาจะเป็นตายร้ายดียังไงนะฮะ
แต่ตอนนี้คือทั้งเด็กหญิงนะครับแล้วก็ตัวผู้เป็นภรรยาเนี่ย
ตอนนี้รอดปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยดีแต่ตัวพ่อที่ตกลงไปพร้อมรถ
ยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอแสดงว่ามันลึกมากลึกสิ
นี่ก็คืออย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้ต้องระวังปริมาณน้ำฝน
แล้วก็นี่คือระลอกแรกนะฮะเดี๋ยวช่วงเดือนตุลาคม
จะมีระลอกที่สองมาอีกอืมอืมเอ๊ะอะไรคือบัวรอ
เหรอเขาส่งกันมาเนี่ย โอ้คุณอย่าแอปได้ไหมกัญชัยกำเนิดพลอย
เดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้า ทำไมถึงอยากกินบัวลอยกัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่ไหนฮะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า
วันเศรษฐกิจแห่งชาติคือวันที่วันที่หนึ่ง
ตรงกับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ อย่างนั้นเราก็ไม่ต้องอ่านอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้ไม่ได้ประชาชนรอความหวังจากเรา อย่างเช่นวันนี้คุณก็มีเด็ด เร็วไปสิ
มันเร็วไปมันเร็วไป ไปดูของดิฉันมีลุงตู่ ไม่เป็นไร
ลุงตู่ลุงตู่ไปขับรถไถนานี่ใช่ไหมไปดูทะเบียนว่ารถไถนาลุงตู่อะไร
ของมะดำเด็ดกว่า อะไร ปู่ศรีสุโธมาเข้าฝัน บอกว่าเจอพญานาคสาม
ช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
อะกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะคุณหนุ่มข่าวเหมาะกับคุณ
ช่วงนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เหมาะกับคุณมาก
ข่าวที่เรานำออกมาจากทั่วสารทิศเราไม่ได้เป็นคนตั้งมาเองนะ
เป็นข่าวที่เขาคุยกัน คือแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาส่งข่าวมาให้เรากัน
ให้เราอ่านกัน เป็นความเชื่อของคนโบร่ำโบราณ เฮ้ยคุณจะไป
หันไปมองคุณนายม้าทำไม ทำไมครับพี่ม้าครับ เป็นอะไรออนภา
ทำไมวันนี้ใส่ชุดชั้นในไปเนี่ย ใส่ ยุ่งกับฉันนะ
คุณใส่อย่างนี้ออกทีวีไม่ได้นะคุณต้องใส่ให้เต็มเต็มเต็ม
เรื่องจะต้องเต็มใส่ครึ่งได้ อ้าวเริ่มจาก วัวคลอดลูก วัวคลอดลูกออกมานะฮะ
คือเป็นวัวประหลาดเขาว่างั้นคลอดลูกมันมีสองหัวสี่ขาสี่ตา
สี่หูหนึ่งหางคือจริงแล้วเขียนมาอย่างนี้เพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจ
คือ สองหัวเนี่ยมันก็ต้องมีสี่ตาอยู่แล้วถูกไหมไอ้สี่ขาเนี่ยมันก็ต้องมีสี่ขาอยู่แล้ว
เพราะว่าวัวมีสองหัวไม่ได้มีสองตัวติดกันจะได้มีแปดขา สองสี่สี่
หูเนี่ยก็ต้องมีสี่หูเพราะมีสองหัวนะฮะหางก็หนึ่งหางอยู่แล้ว ถูกไหม
แต่ทีนี้เนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยเขาฮือฮาเขาบอกวัวตัวนี้มันแปลกประหลาดเหลือเกินนะครับ
เขาบอกว่าวัวตัวนี้เนี่ยเป็นของนายประเวทนาไพรวันอยู่ที่อำเภอนาดูนนะครับ
เขาบอกนายไพวันเนี่ยไปซื้อแม่วัวพันบรามันมา สามหมื่น บาทมาเลี้ยงเอาไว้

คือที่ผ่านมาเนี่ยนะก็คลอดลูกมาปกติเพิ่งจะมีคอกเนี้ยสร้างความประหลาดใจเหลือเกิน
วัวที่ออกมาเนี่ย มันแปลก ประหลาดมีสองหัวมีสองหัว

จะมีแปดตาถึงแปลก อ่าเน้นครับเน้น สองสี่สี่ ก็ไม่รู้ เหรอ

เธอดูดีหัวสองหัวตาสี่ตาขาสี่ข้าง
ผมว่ามันจะต้องออกที่ฟันต้องนับที่ฟัน
ว่าอีบ้าใครจะไปนั่งนับฟันอีบ้า
ต้องเห็นไหมเมื่อกี้วัวยิงฟันอยู่ ฟันขาวจ๋องเลย
กัญชัยเธอปัญญาอ่อนนะเธอบอกว่าวัวยิงฟันก็มีสองหัว

มาไหว้ ไหว้นะจ๊ะ นี่นี่
นี่มาจากจังหวัดอะไรแปลกนี่จากจังหวัดอะไรของดีจังหวัดอะไร

นาดูนเนี่ยคนนี้เขาไม่ได้บอกมาผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ที่อำเภอนาดูนเนี่ยเห็นไหมเขาจุดทูบจุดเทียนไหว้กันใหญ่เลยนี่
แล้วแอนเดนคุณดูสังเกตต้นไม้มันเริ่มขาวแล้วเห็นยัง
ทำไมอะ แป้งไง ไป ไปทำต้นไม้ทำไมไม่ได้เกี่ยวกัน

ก็ไม่แมพอยู่ขนาดนั้นไปตายได้ไงล่ะนิ่งขนาดนั้น

คือผมว่า มันผิดน่ะ โครโมโซมมันประหลาด
โครโมโซมมันผิดมันไม่ได้มีความประหลาดอะไรหรอก ของคุณ

วัวเนี่ยออกมามีสองหัวต้องมีแปดตาแปดหูเจ็ดหางอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้สองหัวมันก็อาจจะแบบว่าเป็นของแปลกเหมือนกัน
เพราะปกติวัวออกมาหนึ่งตัวอาจจะมีหนึ่งหัว
แต่นี่อาจจะแบบว่าวัวแฝดแต่ทำไมใช้ร่างกายเดียวกันหรือเปล่า

ก็ไม่รู้อะก็สองหัว
เหรออันนี้ไม่แปลกนี่ไม่แปลกเอาพ่อปู่ของคุณดีกว่า
พ่อปู่นี่คือไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับพ่อปู่เลยเป็นเกี่ยวกับมะพร้าว
เอ้าอะไรกันทำไมกัน
คือเมื่อกี้หลอกกันจริงว่าเป็นมะพร้าวนะฮะ
ชาวแสวงหาอ่างทองเนี่ยนะฮะฮือฮามาก

คือเลขเด็ดเลขเด็ดมะพร้าวคล้ายพญานาคสามตัว

เขาว่าอย่างนั้นเจ้าของบ้านเนี่ยวัยห้าสิบแปดปี

บอกว่าเขาฝันเห็นปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมมาบอกใบ้จะให้เลขในสวน

ต้นกล้วยจะให้ถามอะไรอีกเจ๊ก่อนก่อนที่จะอ่านข่าว

คือผู้สื่อข่าวเขารายงานมาจากจังหวัดอ่างทองนะฮะ
อำเภอแสวงหาตำบลแสวงหาเนี่ย

เขาเชื่อกันว่าต้นมะพร้าวเนี่ยแตกไปเป็นรูปคล้ายพญานาคสามตน

ชาวบ้านนี่ก็มูเตรูกันใหญ่เลย
ชาวบ้านต่างจุดทูบจุดเทียนกราบไหว้

เขาบอกว่าทุกวันนี้ชาวบ้านทุกคนมีโทรศัพท์หมด

ทุกคนก็จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายรูป
ส่งทางออนไลน์บอกต่อกันไปว่า

เขาส่งกันในไลน์กรุ๊ปแป๊บเดียวทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกันหมดเลย

เดินทางมาพิสูจน์ได้เห็นกับตาเป็นจำนวนมาก

เจ้าของต้นมะพร้าวที่ออกใบคล้ายพญานาคสามตนเนี่ย

นี่ เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเนี่ยมะพร้าวที่ออกใบคล้ายพญานาคสามตนเนี่ย

เอาดูดิเอาเป็นมีหงอนข้างบนเห็นป่ะคุณพระดำดู

เมื่อคืนเนี่ยเขาฝันเห็นปู่ศรีสุโธย่าปฐุมมา
มาบอกใบ้ ว่าจะให้เลขเด็ดเอาไปเสี่ยงดวง เจออย่างนี้เลย
เขาว่าอย่างนั้นพอตอนเช้าเนี่ยเดินทางพี่ม้าโทรศัพท์ฮะ
ตอนเช้าเดินทางไปจากบ้านเนี่ยเพื่อไปตลาด ไม่มีอะไรดังเลย
เขาบอกว่าไงรู้ไหมตรงหน้าบ้านเขาไม่รู้ผมไม่รู้รอฟังอยู่นี่
เขาบอกเขาได้ยินเหมือนสัตว์กระโดดลงไปในน้ำ
อีบ้าเขาว่าอย่างนั้น นะบริวาร
นอกจากฝันแล้วนะ หัวเราะกันใหญ่ก็มันเป็นอย่างนี้
เขารายงานข่าวมาอย่างนี้ว่าตอนเช้าเนี่ยเนื่องจากตื่นจากฝันปุ๊บ

เช้ามากำลังจะเดินไปซื้อของกินที่ตลาด

ได้ยินเสียงสัตว์กระโดดตุ้ม
เข้าไปบริเวณคูสวนข้างต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกเอาไว้เนี่ย

พบเห็นต้นมะพร้าวออกใบคล้ายเป็นพญานาคสามตน
ที่ต้นมะพร้าวตัวเองก็เลยจุดทูบจุดเทียน
บอกพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปฐุมาว่า
พร้อมนำสัมปทาเรียกว่าอืดสรรพทนเนี่ย
สรรพทนเนี่ยนะฮะมากางไว้กลัวร้อนกลัวร้อน
ชาวบ้านที่เดินทางมาดูมะพร้าวคล้ายพญานาคสามตนว่า
ตนเองเนี่ยเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็น

ผมเห็นเยอะแล้วนะในทีวีออกมาฉายเยอะเลยนะ
บอกเขาออกจากท้องพ่อท้องแม่เขาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ว่ามะพร้าวที่ออกใบคล้ายพญานาคเป็นครั้งแรก
จุดทูปกันสู้ตายนะจุด ธูปจุด เทียนอ่า ได้อะไรไหม
พร้อมกับนำน้ำแดงพวงมาลัยมาขอโชคขอราบ

ก็ไม่รู้เขาบอกชาวบ้านเขาเห็นกันอย่างนั้นว่า๑๒
แล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าถ้าถูกกันเนี่ยงวดนี้เขาก็จะตั้งศาลให้เลย
แล้วก็เอาต้นกล้วยไปไว้คนก็ให้คนกราบไหว้บูชา

มันอะไรเนี่ยฮะชีวิตเนี่ยเอาดีกว่า

เนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการสุพรรณ
ก่อนที่จะไปประชุมคอรมอสัญจร เยี่ยมโรงเรียนเกษตรกรชาวนา
แล้วก็ลงแปลงนาหวานเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกนะ
ชูทำนาสมัยใหม่ให้กับเป็นความหวังให้กับชาวนานะฮะ
ก็จะได้ขายข้าวได้เองนะแล้วก็ชาวบ้านก็จะได้ลืม

เดี๋ยวนางจะไปเที่ยวเมืองนอกไงเธอเดือนหน้าไปแล้วเนี่ยเนาะไปเที่ยวไหน

ช่วงสายเนี่ยนะนายกเนี่ยก็เนี่ยมาถึงแล้ว มาถึงที่สุพรรณ
ก็ลงมาพบกับพวก ที่อยู่ที่พื้นที่สุพรรณนะ

เนี่ยนะก็เรียกได้ว่า เป็นการทำงานในด้านต่างๆนะ
เพื่อที่จะนำข้อมูลในการประชุมคณะรัฐมนตรี
นอกสถานที่เนี่ยอย่างเป็นทางการถึงเรียกว่าคอรมอสัญจรนะเนาะ

ไม่นี่มันเป็นข่าวนายกของชาติ

ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็มีจุดสนใจอย่างหนึ่งก็คือ
ในขณะที่นายกปฏิบัติงานเนี่ยนะฮะ
เราก็จะเห็นว่าเดินทางมาเลย
เออเออเออ นี่ไง

นายกนั่งรถคันนี้มาแค่นั้นเอง
ไฟห้าห้า นี่นะ

ห้าห้าไง อ่าจบแค่นั้นอะ
ฉันไม่พูดนะพวกเธอพูดกันเอง

เออนี่ไงแล้วทะเบียนรถอีแตนหรืออะไรอะ
รมดาที่เขาจะต้องจับจ้องกันเนอะเลขรถนายกกันเนอะ

อันนี้จากญี่ปุ่น อืมใช่
ฉันเลือกให้ฮะหมดตัว จะไม่ไปกับม้าอีกแล้ว มาอันนี้บ้าง
โซเชียลตื่นตัวตีเลขจิ้งจกสองหัว ตอนแรกนี่ วัวสองหัว อุ้ย เจอสองหัวอย่าง
มีไหม ตอนนี้จิ้งจกสองหัวชาวเน็ตเขาวิเคราะห์กันบอกสี่สองเจ็ดมาแน่
อะไรสี่สองเจ็ดเธอ มีเลขสี่มีเลขสองเลขเจ็ดอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ
เป็นชาวเน็ตก็บอกมานะอย่ามาว่าผมนะเออ
บอกอย่างนี้ได้มีการโพสต์ภาพจิ้งจกสองหัวสองปากขา
สองหัวต้องมีสองปากอะดิ สองหัวต้องมีสามปากดิถึงแปลกนะ
สองหัวสองปากสี่ตาก็ต้องสี่ตาสองหัวต้องสี่ตาสิ
ทำไมต้องเขียนเป็นอย่างนี้นะผมงงมากก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นี่

ลักษณะนี้นะเป็นแฉกติดกันมีสองปากนะครับ

สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านชาวเน็ตเป็นอย่างมาก
เขาบอกว่าหลังจากภาพยิงสองหัวถูกแพร่ภาพออกไป

เป็นเลขสี่สองบ้างเจ็ดสองบ้างเจ็ด

อีบ้าถ้าซื้อหมดยังไงก็ไม่ต้องมีเงินเหลือ
เขียนมาอย่างเงี้ย สี่สอง เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสองหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองสองสี่หนึ่ง อะไรบ้าง เจ็ดสอง เออ เออ

เข้าใจเราด้วยนะอันนี้คือเป็นข่าวจาก
เขาบอกอย่างนี้โดนไปแล้วเคยโดนไง

เคยโดนไปแล้วไง เห็นไหมดิฉันไม่เคยโดนคนเดียวเพราะว่าดิฉันไม่ชอบ
ดิฉันโดนปรับไปห้าหมื่นแล้วนะ
ห้าหมื่นนี่ห้าแสนโดนปรับไปแล้วล่ะ
ที่บ้านของตัวเองเนี่ยนะครับก็คือ
ของเจ้าของจิ้งจกเนี่ย
หนึ่งศูนย์สองนะครับเขาบอกอย่างไรก็ตามนะที่ผ่านมาเคยมีคนพบสัตว์ที่มีสองหัวแบบนี้มันจะเป็นงู

มีด้วยเหรอ ฉลามสองหัว เต่าสองหัววัวสองหัว โครโมโซมมันคง

ดำไม่ได้มีสองหัวแต่ลิ้นก็เป็นสองแฉก
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าสัตว์เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าปฏิสนธิแล้วเนี่ยเซลล์ก็แบ่งตัวเป็นสองเซลล์
แต่แบ่งตัวไม่สมบูรณ์นะฮะที่จะเป็นแฝดแล้วคลอดออกมาเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเนี่ยติดกันแล้วก็มีหัวในสองอันอย่างนี้ เนอะ ถูกต้อง
ประเด็นอะไรกันก็ว่ากันไปผมไม่เกี่ยวเรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง เออเออเออหนุ่มจะไม่ยุ่ง
ฉันไม่เห็นจะต้องอะไรเลยไม่เห็นโยนเลย ไม่ชอบ ทำไมฮะ

เดี๋ยวกลับมา นายากลับไปญี่ปุ่น
โอ้จะไปไหนก็ไปเถอะ

มาดูนี่ไงพ่อแม่โอปออีบ้าอ้าวอะไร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

โอเคโอเค เข้าใจป่ะก็นี่
ไปทานอาหารกันบนนู้นมีเป่าเค้กไปนู่นนี่นั่นต่างนานา
นางก็เข็นรถไปอลันอีตัวผู้ชายตัวน้องหลับเขิกอย่างเงี้ย
นางอลิน คึกคักอยู่อย่างนี้
พอสักพักนึงนะทั้งวันนางอลินหลับ อีอลันคึกคักเนี่ย
ดูสิมันก็แย่งกันแบบว่าสนุก
แต่ว่า น้องสนุกมาก เพื่อนนางอยู่ที่ญี่ปุ่นกันเยอะ

เพื่อนโอปอลหมดเลยนะเพื่อนโอปอลทั้งนั้นเลย
อยู่ที่ญี่ปุ่นกันไปเรียนต่ออะไรอย่างนี้
ไปญี่ปุ่นเนอะสองคนนี้แหละ
แล้วไปตอนช่วงที่ฉันไปพอดีด้วยนะ
ไม่มีแบบโทรกันด้วยว่ะแต่ยูนคนละเมือง แล้วลูกชมพู่
ไหร่จะออกจะมาเปิดอย่างอย่างนางเก็บไว้เออเออเออชูชูเออเออเออเออ อย่ายุ่ง เขามี pattern ในการดำเนินชีวิตของเขาจำเอาไว้ คนคนนี้เขาวางแผน
ทุกอย่างเข้าใจคำนี้ไหมแต่ตอนนี้จะบอกว่านางเลี้ยงลูกโลกแตกเลย

ไม่สิรายการของเราเนี่ย โนไม่ไม่ไม่รายการของเราเนี่ยสามแซ่บเนี่ยนะ เขาหาหนึ่งปีใช่ไหม
เนี่ยนะตุลาทั้งเดือนเลย จะถ่ายอีกทีก็คือสามสิบตุลา
นี่ไงก็นางเดินได้อยู่แล้วนางทำอะไรได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
นั่นไปหาหมอเฉยแต่เพียงแต่ว่านางตอนนี้
อันนี้คืออะไรชอบน้องอุ้มครับจากเต๋าแบริ่งสิบ
เก้า ใครคือ อุ้มอะ ใครคือ อุ้มเหรอ อ๋ออุ้ม นั่น น่ะอุ้มในที่เขาพวกไลน์ด้วยกันไง เขาเขาจีบกันในไลน์ไง จีบกัน ในไลน์ เออเอออะพอปล่อย เขาใคร ไปคุณ คุณไม่ต้องรู้จักเขานะเปิดเปิดตัวแฟนน้ำชาก่อนดีกว่า เออเอ้ยส่งไปหาเขา ก็ได้ไง เออเออ
เป็นแฟนใหม่ของน้ำชานะฮะยังไม่ขอระบุสถานะ
ขอดูกันไปเรื่อยก่อนเป็นโสดได้ไม่นานก็มีหนุ่มมาขอดามใจแล้ว
น้ำชา ชีรณัฐหลังจากเจ้าตัวออกมายอมรับว่ากำลังคบหากับวาว
นักธุรกิจหนุ่มที่อายุห่างกับเจ้าตัวถึงสิบสี่ปี
ปีแถมรักครั้งนี้ดูว่าจะไปได้สวยด้วยน้ำชาออกมาเปิดใจครั้งแรกว่า
ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็แฮปปี้ดีนะคะแต่ถามว่าเรียกแฟนได้หรือยัง
คือมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะคะเพราะตัวชาเองก็ยังไม่พร้อม
ขอดูไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าเนาะ เรา นางเรียกตัวเองว่าชาอืมนะ ตัวชา
เรายังไม่สรุปอะไรกันขนาดนั้นกลัวเฟลนางกลัวเฟลนะ
ยังไม่อยากจะพูดอะไรตอนนี้ที่ผ่านมาชาก็ไม่เคยคุยกับใครที่อายุห่างกันเท่านี้เลย
แถมว่าพออยู่ด้วยกันแล้วเขากลับทำให้ชารู้สึกว่าเป็นพี่น้องกันมากกว่า
แถมเขายังเป็นคนใจเย็นด้วยใจเย็นมากถามว่าเอาชนะใจชาตรงไหน
คือชารู้สึกว่าชาสามารถเชื่อใจเขาได้ไม่ต้องระแวง
คุณม้าไว้ใจผู้ชายคนนี้ตอนไหนเพราะอะไร
ไม่ต้องระแวงไงไม่ต้องระแวง โฟกัส
โฟกัสเรื่องงานอย่างเดียว หัวเราะอะไร นี่นี่

มาเจ้าแม่นาคีแผลนาคีนาคีแผลงฤทธิ์นะฮะ
คือน้องแต้วปลื้มปริ่มมากนะครับเตรียมบินไปรับรางวัล
ละครต่างประเทศยอดเยี่ยมที่ญี่ปุ่นนะครับ
จบเร็วไปหน่อยนะครับเชื่อไม่มีการตัดให้จบเร็วขึ้น
รับนะครับบอกว่าตื่นเต้นเตรียมไปรับรางวัลละครต่างประ
ที่รู้ข่าวดีใจมากเลยนะครับแต่ที่อยากไปเพราะว่าอยากไปดูบรรยากาศ
ในงานว่ามันอินเตอร์ขนาดไหน
ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้รับนะครับแล้วก็เกินความคาดหมายจริงๆส่วนละครเรื่อง
นักคลานะครับเรื่องมันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยนะครับ
ต้องติดตามทุกวีคเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจบเร็วถ่ายนานมาก
นะครับแต่อาจจะด้วยความที่ทำทีมงานเนี่ยนะครับ
คงอยากให้กระชับด้วยเสียดายเหมือนกันที่จบเร็ว นี่นะมันจะมาจีบไลน์กันใน
เค ม้าก่อนคุณม้าหมากไว้ตอบเรื่อง ต่อไปหมดแล้ว
ก็ดราม่ากันไปเลยทีเดียวตายอะไรก็ไม่รู้
หมากกับมิ้นท์ไอ้ที่ภาพที่แบบว่าเห็นบอกว่าไปสะดุดใช่ไหม
แล้วก็เป็นแบบเข้าไปกอดกันอะไรอย่างนี้ต่างนานา
ยังไม่จบอีกเหรอเรื่องนี้ ไม่จบไม่จบ ยังไม่จบ
เพราะอย่างนี้ก็เลยดังไงโอ้โหก็เลยไปถามหมากเลยเขาบอกว่า
เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับถ้าพูดถึงคำถามเกี่ยวกับคนอื่น
ผมขอไม่ตอบเลยดีกว่า นะเพราะว่าหลายคนก็หลายความคิด
ดังนั้นผมขอหยุดตรงนี้ดีกว่านะส่วนเรื่องที่คนจะวิจารณ์ยังไง
อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับถ้าหากเขาสบายใจก็ให้เขาทำไป
เพราะผมอยากจบแล้ว นางว่าอย่างนั้นเหรอ อยากจบ
อยากจบแล้ว ทำไมอีกอะ แต่มันไม่จบว่ะ
ถ้าในไอจีก็ไปดราม่าอะไรใส่ตรงนั้นก็ไม่รู้
แต่ก็นับว่า คือแบบคือพอลงไปเนี่ยนะก็เป็นการยืนยันในลักษณะแบบนี้นะ
อะให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันฉันเองก็เหมือนเด็กทะเลาะกันนะนะ
น่ารำคาญก็ยืนยันอย่างที่บอกครับการที่พูดตรงมันดีกว่าการโกหก

อันนั้นผมก็ไม่สนใจ
แค่ณตอนนี้ผมคิดว่า

แต่เราก็แค่ทางใครทางมัน

เหมือนเด็กทะเลาะกันน่ารำคาญ

กี้มีคนก็ส่งมาถามคุณมดดำจะไปวัดแขกไหมพรุ่งนี้ คุณชอบไปที่นั่นเหรอ คุณชอบไปเหรอ ไม่ไป ไม่เคยไป
กันเถอะ แห่ประจำ

เดี๋ยวรายการรายการเวลายังเหลืออยู่

เมื่อวานนี้ที่เราเล่าข่าวคุณครูท่านหนึ่ง

ล้าน รอบแรกเนี่ยสามล้านรอบที่สองเนี่ยคุณครูคุณครูเนี่ย
ขายสมบัติหมดเลยอีกสี่ล้าน เก็บไว้ในรถ เก็บไว้ในรถเก็บไว้รถ
ศูนย์หายไปทั้งหมดเจ็ดล้านบาท แล้วไงครู
แล้วเขาเชื่อว่าเป็นนุ่มหน้าตาดีเดี๋ยวคุณจอมขวัญเนี่ย
หนุ่มหน้าตาดีหลอกครูจดทะเบียนสมรสแล้วเชิดเงินเจ็ดล้านบาท
อดีตแม่พิมพ์ของชาติจังหวัดเลยเนี่ยเขาก็เลยอดลนทนไม่ไหว
ออกมาแฉพฤติกรรมหนุ่มหน้าตาดีบอกที่สำคัญเนี่ยมาหลอกให้รัก
มาหลอกให้รักแล้วก็ในที่สุด
ผู้ชายอายุเท่าไหร่สามสิบกว่าสี่สิบป่ะ ห้าสิบหก สามผู้ชายสามสิบเก้าสี่สิบ ผู้หญิงห้าสิบหก

จะต้องรีบกลับมาทำงานที่กรุงเทพมหานครแล้ว

รวมแล้วเจ็ดล้านบาท

ครูให้รักแล้วเชิดเงินหนีแบบนี้มีด้วยพฤติกรรมคล้ายกับน้ำมนต์

แล้วก็จับไปขายผลไม้เดี๋ยวตามกันต่อที่คุณจอม

อีบ้า วันจันทร์กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ไหม วันอาทิตย์นี้วันที่หนึ่งนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงกินบัวรอยกันอย่างอิ่มน้ำสำราญนะ
เนาะไปก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ บัวลอย